ดูเรื่องของของแปลกกันต่อคุณผู้ชมเขาบอกว่านี่เป็นโอ่งดินเผาโบราณที่เชื่อกันว่าอายุน่าจะเป็นร้อยปีแล้วตั้งอยู่ภายในพระอุโบสถวัดห้วงน้ำเค็มวนารามไปดูกันค่ะ
นี่เลยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะคือความแปลกอยู่ที่บริเวณผิวโอ่งนะคุณเดี๋ยวจะให้สังเกตดี
ผิวของโอ่งเนี่ยมีคราบคล้ายๆยางไม้ไม่ได้ดูตรงอักขระอย่างเดียวนะ ดูตรงขอบขอบเห็นไหมคะ มีคราบคล้ายๆยางไม้ซึมออกมาเป็นจุดจุดจุด บางแห่งมีคราบเป็นทางยาวๆคล้ายๆอะไรรู้ไหม เออ เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ย
เขาบอกคล้ายกับอาการตกน้ำมัน
มันจะเหมือนยางไม้หยดลงมาเห็นไหมคุณเห็นยัง

ออกบินทบาทแล้วท่านไปพบกับโอ่งใบนี้
ท่านจึงขอเอามาใส่น้ำมนต์
ท่านเองก็คิดว่าจะนำปูนซีเมนโบกทับดีกว่า
เพื่อที่จะหุ้มตัวโอ่งเอาไว้
ว่าโอ่งเนี่ยจะแตกแต่คุณขาทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ อ้าว
ปูนหลุดร่วงออกมาหมดเลยสุดท้ายพระท่านบอกว่าล้างเลย
ล้างปูนออกเลยแล้วนิมนต์เกจิอาจารย์เนี่ย
มาเขียนอัคระลงเลขยันเอาไว้นี่คืออัคระเลขยันไว้นะฮะ
แล้วสังเกตดูนะคะว่าโอ่งใบนี้มีลักษณะเหมือนมี
เหมือนตกน้ำมันมียางม้าหยดลงมาหยดติ๊งออกมาแบบนี้
ซึ่งมันเป็นโอ่งเก่าแก่แล้วนะคุณมันน่าแปลกมาก
พอชาวบ้านรู้ข่าวมาเลยค่ะคุณค่ะ
มาขอโชคขอลาบกันหน่อยตามความเชื่อ
บางคนนี่เห็นไหมในนี้คือเป็นโอ่งน้ำมนต์
ก็จะนำน้ำเนี่ยมาประพรมมาดื่มนะคะ

เพราะในโอ่งนี้มันเป็นน้ำมนต์อยู่แล้ว
เขาก็เชื่อกันว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
แล้วก็จะทำให้เรามีสิริมงคลอะไรต่างแบบนี้
แต่ว่าบางคนเนี่ยไม่ได้แค่นั้น
ชาวบ้านบางคนเขาส่องลงไปในโอ่ง เขาว่ากันว่าเห็นนะ เห็น เอาเห็นอะไรที่มันมงคลนะ ต้อง ถามด้วยเหรอเห็นอะไร ยัง ไงยังไง เฮ้ยเห็นเหรอ เห็นอะไร โอ้ยนี่นี่นี่ นี่ โอ้ยมันก็เป็นแบบหย่อมหย่อมหย่อม หย่อมไป เออเฮ้ย แต่อย่างนี้เรื่องโชคลาภก็ฝากเตือนกันอยู่แล้วนะครับมันจะมาจะไปใครไม่รู้ แต่เรื่องของการเอาน้ำมนต์มาปราบพรมหรือมา ดื่มอันนี้ เราก็ต้องฝากเตือนนะอุ๊ย มันเป็น ดอกๆนะ เป็น ดอกๆ ดวงๆ เล็กๆ ใช่ มันแตกมันแบบกระจาย ไปหมด ค่ะ อะ จริงๆคือเอาปะปะพรมร่างกายอะได้ อืม